เอาคุณผู้ชมมานี่อีกหนึ่งคู่แล้วกันนะคะ
วิดวิดวิดวิดรักล่มไปเรียบร้อยแล้ว

รักหกปีของเขาแต่ตอนนี้กลับมาคืนดี

ล่าสุดทั้งคู่จูงมือกันไปหาเลิกแต่งงานกันซะเลย

เขาบอกว่าถ้าเกิดเขากลับมาคืนดีกันได้เขาจะแต่งเลย
เออนะจ๊ะนอกจากเลิกดีที่ได้มานะคะน่าจะเป็นช่วงในปลายปีนี้แล้วนะคะ
หมอดูที่นับถือเขายังทักแรงนะคุณเขาบอกว่าอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ย
จะมีผู้หญิงเข้ามาวุ่นวายอีกแต่มีคำแนะนำให้ทั้งสองคน
ถวายพานพุ่มคู่ที่วัดพระแก้วแล้วชีวิตรักจะราบรื่น
สาวนิวเคลียร์ไม่รอช้าค่ะคุณค่ะพาหวานใจดีเจฝีปากกล้า
ทำตามคำแนะนำทันทีเลยแถมให้สาบานว่าจะรักเดียวใจเดียว
หนุ่มเพชรจ้าออกปากเลยว่าตำนานคลาสโนว่าถูกปิดเรียบร้อยแล้วจ้า
ดูโงเห้งดูวันเกิดเหตุบอกว่าเนี่ยถ้าอายุอีกประมาณสี่ปี

ให้ไปถวายพามพุ่งคู่ที่วัดพระแก้ว

ต่อหน้าวัดพระแก้วนะคะ ว่าจะรัก เดียวใจ เดียวนะคะ สุดยอด เลย
ใช่ หมดแล้วคาสโนว่าจบปิดปิดตำนานไปแล้ว
เขาสาบานให้เราได้เห็นวันนี้มั่นใจขึ้นไหมคะ เปล่า
อธิษฐานเงียบๆคนเดียวในใจผมไม่ได้ท่องออกมา
ไม่หรอกค่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าโอกาสไม่ได้มีมาเสมอ

ต้องแล้วแต่ว่าเรา เวลาที่เหมาะสมแล้วก็เดี๋ยวก็เรียกอาจารย์มาดูให้อีกที
คงไม่เลื่อนออกแล้วล่ะมั้งนั่นก็ไกลเกินแล้วไอ้ที่อาจารย์ดูว่าปีหน้า

ไม่มีไกลไปกว่านั้นแล้วครับมีแต่เลื่อนเข้า
ตอนนี้ก็สมบูรณ์หมดแล้วนะเรือนหอทุกอย่าง
ปิดตำนานครัสโนว่าตัวพ่อเรียบร้อยแล้ว

บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง เขาเขาร้องได้เหรอ?

แต่ก็อย่างที่พี่เพชรจ้าบอกนะว่าที่ผู้สาบานไปเนี่ย
พูดในใจพูดเบา ไม่รู้ว่าพูดอะไร ไม่รู้ว่าพูดอะไร แต่ ได้ยิน
เอามีเวลาสี่ปีให้นิวเคลียร์ได้รีบจัดการทุกอย่าง
แต่เชื่อว่าถ้ารักการซื่อสัตว์ไม่ต้องไปไหว้
ไม่ต้องไปพึ่งอะไรทั้งนั้นแหละเชื่อนะ
เชื่อว่านิวเคลียร์เอาอยู่